เอาล่ะคุณผู้ชมคะตั้งใจฟังกันให้ดีเลยนะคะ
ปีหน้าราศีไหนดีราศีไหนแรงค่ะ
หมอช้างทศพรศรีตุลาเขามาเปิดดวงที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อย
แบ่งดวงสิบสองราศีออกเป็นสี่กลุ่ม
มีกลุ่มดวงพ้นเคราะห์ กลุ่มดวงกลางๆ กลุ่มดวงแรง แล้วก็กลุ่มดวงดี

ราศีสิงศ์ ราศีสิงศ์อะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชมว่า
คุณผู้ชมราศีไหนจะดวงแรงดวงดีหรือเป็นดวงกลางติดตามพร้อมกันค่ะ
คนพ้นเคราะห์เนี่ยมีอยู่สองคนนะครับนั่นก็คือ
คนที่เกิดในราศีกรกฎแล้วก็ราศีมังกรนะครับที่ที่ใช้คำว่าพ้นเคราะห์
เพราะว่าสองราศีเนี้ยในปีหกหนึ่งเนี่ยเจออิทธิพลของดาวราหูดวงกากบาทสุริยุปราคาราหูอมอาทิตย์อมจันทร์คือ โดนมาหมดแล้ว
ก็เชื่อว่าจะทำให้คนที่อยู่ในราศีกรกฎกับมังกรเนี่ยชีวิตดีขึ้น
แต่ดีดีขึ้นคนละเรื่องกันนะฮะอย่างกรกฎเนี่ยก็จะดีขึ้นในเชิงแบบโดยรวมเลย
คือความวุ่นวายเรื่องอึดอัดใจทั้งหลายจะลดน้อยลงนะครับเป็นราศีที่เหมือนกับมีความสุขความสบายใจในการทำงานที่มากขึ้น
ปัญหาจุกจิกกวนใจน้อยลง
จริงๆกลางๆเนี่ยมีมีเหตุผลนะฮะก็คือว่าคนที่อยู่ในกลุ่มดวงกลางๆเนี่ยคือคนที่ชีวิตในปี หกสิบเอ็ด กับ หกสิบสอง ไม่ได้ต่างกันมากนัก
สิงห์เนี่ยจะมีความมั่นคงในเรื่องของที่อยู่อาศัย อาจจะมีการปรับปรุงบ้านสภาพแวดล้อมนะครับ มีสวัสดิการชีวิตที่ดีขึ้น
และก็เป็นราศีที่มีโชคลาภเล็กๆน้อยๆคนที่เกิดในราศีกัน นะครับเพราะราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่มีเกณฑ์ในการ เปลี่ยนงานเนี่ยสูงมาก นะครับเปลี่ยนงานสูงมาก
แต่ว่าการเปลี่ยนของราศีกันเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแบบ ตั้งใจนะคือมันเป็นการเปลี่ยนแบบบางทีเขาเลือกให้เราเปลี่ยน
สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่า ก็ต้องศึกษาหาความรู้นะทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีคุณค่า
ผมเชื่อว่าคนเก่งก็มีฝีมือเนี่ยไม่มีวันตกงานหรอก
อีกหนึ่งราศีนะครับก็คือราศีกุมนะฮะราศีกุมเนี่ยเปลี่ยนงานเหมือนกันนะฮะแต่ต่างกันตรงที่ว่ากุมเนี่ยอยากเปลี่ยน
อยากทำอะไรใหม่ๆชีวิตอาจจะมีเพื่อนมาชวนทำไอ้นู่นทำไอ้นี่นะครับ
แล้วคุณก็เป็นราศีที่สารพัดประโยชน์นะครับเหมือนแบบกระทะอเนกประสงค์อะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับคือคุณทำได้หลายอย่างในเวลาเดียวกัน
และราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่ติดอันดับในเรื่องของการมีโชคลาภมากที่สุดในปีใหม่

เมษเนี่ยจริงๆเขาน่าจะเป็นราศีที่ดวงดี
แต่บังเอิญด้วยความที่ว่าในปี หกสอง เนี่ยเป็นปีที่ดวงดาวผันผวนเยอะที่สุด
และราศีเมษเนี่ยได้รับผลกระทบในเรื่องนี้มาก
แต่ในความที่ดวงราศีเมษเนี่ยจะไปเป็นดาวรุ่งในช่วงปลายปี

นั้นเนี่ยก็เลยต้องเตือนกันไว้ก่อนว่าคุณยังอยู่ในระดับกลางๆนะ
คุณจะไปดีมากจริงก็คือปลายปี หกสอง ไปถึงปี หกสามถึงจะดี
สำหรับคนที่ดวงแรงเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า

นะครับก็คือดวงพุ่งแบบพุ่งขึ้นนะฮะ
กับอีกทางหนึ่งก็คือพุ่งลงมา
คนแรกเลยเนี่ยก็คือราศีเมถุน
เป็นราศีที่พระราหูเข้าในปีใหม่นี้นะครับความแรงเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง
แต่ดาวราหูรอบนี้ต้องย้ำว่าไม่ได้น่ากังวลมากนักรอบนี้หมายถึงเรื่องของการขยับขยายนะครับ
ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับหมายถึงเรื่องของออนไลน์เรื่องของต่างประเทศนะครับ
ดังนั้นในยุคแห่งการค้าขายในโลกออนไลน์เนี่ยราศีเมถุนเนี่ยจะได้เปรียบดวงแรงยังมีอีกคนหนึ่งนะครับ
คนนี้ก็คือราศีธนูนะฮะเป็นหนึ่งในราศีดวงแรง แต่ธนูเนี่ยต้องบอกกันว่าเป็นราศีที่ ต้องใช้คำว่าสู้แล้วรวย นะครับ
คืองานหนักมากธนูเนี่ยหนักมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมาหนักแต่ว่าหกสองเนี่ย หนักแล้วได้เงิน นะครับ
ถึงใช้คำว่าสู้แล้วรวย
กลุ่มดวงดีเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าผมใช้ว่าเป็นดาวรุ่งประจำปีนะครับเป็นราศีที่ชีวิตดีขึ้นนะครับ
คนแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือราศีพฤษภนะครับพฤษภเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีนะครับ
จริงพฤษภเนี่ยมีดาวที่ดีย้ายเข้ามาตั้งแต่ช่วงประมาณตุลาพฤศจิกาแล้วเรื่องที่เด่นสุดอาจจะเป็นเรื่องคู่ครองนะครับ
ใครที่ยังเป็นโสดอยู่ก็เขาเรียกว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์สละโสดนะครับแต่ใครที่มีคู่แล้วก็ไม่ต้องไปใช้โควต้านั้นนะครับ
ก็คือว่ามันอาจจะหมายถึงความมั่นคงในเรื่องของความรักที่มากขึ้นความรักมันก็มีระหว่างความรักแบบชีวิตคู่
หรือว่าความรักในเชิงการทำงาน ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเมตตามากขึ้นดังนั้นใครราศีนี้ก็เชื่อว่าเป็นหนึ่งในราศีที่ดวงดี
อีกหนึ่งคนที่ดวงดีนะครับอันนี้ก็เป็นราศีที่เราใช้คำว่าจะรวยมากนะครับซึ่งหลายตำราหลายสำนักก็ตอบตรงกันนะ
ก็คือราศีตุลใครเกิดราศีนี้เนี่ยลงทุนอะไรไว้จะได้ผลตอบแทนที่ดีแต่เป็นราศีที่ใช้เงินเยอะนะครับ
คือใช้เงินเยอะมากนะครับแต่มีเงินมาให้ใช้มันอาจจะหมุนเงินเยอะแต่บวกลบคูณหารแล้ว
ยังเป็นบวกสำหรับราศีตุลนะครับอีกคนหนึ่งเนี่ยก็คือราศีมีน นะครับ
ราศีมีนเป็นราศีแห่งความก้าวหน้านะครับเป็นราศีแห่งแห่งการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
เป็นราศีแห่งการเริ่มต้นและความสำเร็จนะครับชีวิตราศีมีนเนี่ยจะมีความมั่นคงที่ดีมากขึ้น
บางคนอาจจะอยาก ทำธุรกิจเป็นของตัวเองราศีมีนก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่ สำเร็จแล้วก็ดีกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเยอะมาก
และคนสุดท้ายนะฮะอีกหนึ่งคนที่ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากจริงๆนะ
ก็คือราศีพิจิกนะครับพิจิกเนี่ยเจอกับศึกหนักมาพอสมควรนะครับ
แต่ว่าในปีใหม่เนี่ยดวงดาวจะผันผวนเยอะก็จริงแต่พิจิกเนี่ยได้รับการเปลี่ยนแปลงในทางที่เป็นบวก
เงินดีขึ้นชีวิตใหม่หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่รถใหม่นะครับ
บางคนหน้าใหม่ด้วยนะครับอะไรที่ใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา
พ้นเคราะห์ใครดวงกลางใครดวงแรงใครดวงดี
นี่ดวงดีราศีมีนปีหน้านี่ราศีนายกนะคะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปีหน้า นายกดวงดีนะจ๊ะ อ๋อเลยฮะ อืม
ประสบความสำเร็จก้าวหน้าหมอช้างว่าแบบนั้นเอาส่วนใครรู้สึกว่าเอ๊ะดวงยังดีไม่พอ
หรือว่าอาจจะต้องแบบว่ากลางหรือว่ามีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยนะคะพรุ่งนี้
ห้ามพลาดค่ะเพราะว่าหมอช้างมีคำแนะนำทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงรับปี สองพันห้า
ติดตามในไทยรัฐนิวส์โชว์คืนพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ